มาต่อกันที่เหตุ สะเทือนขวัญนะคะ เป็นเหตุฆาตกรรมที่มีคนไปพบสาวนิรนามถูกฆ่าแล้วก็ยัดใส่ในกระเป๋าถ่วง แม่น้ำ โขงค่ะ กระเป๋าเนี่ยค่ะ ลอยมาติดริมตลิ่งในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม นะคะตำรวจเนี่ยใช้วิธีแกะรอยเพื่อที่จะดูว่าศพที่อยู่ในกระเป๋า ฮะ อืม อืม อ่านี่จำได้ครับ
เนี่ยเป็นใครโดยดูจากเสื้อผ้าที่ศพสวมใส่อยู่นะคะซึ่งเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะเนี่ยค่ะเป็นกรณีที่มีการพบหญิงนิรนามถูกฆ่ายัดศพไว้ในกระเป๋าเดินทางสีดำใบใหญ่แล้วลอยมาติดแพจอดเรือ
ริมตลิ่งแม่น้ำโขงที่บ้านโพทองจังหวัดนครพนมเมื่อวานนี้
ข้างในผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ผมยาวสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ถูกคลุมด้วยถุงดำทั้งตัวเลยค่ะ
ตัวเนี่ยงอคุดคู้อยู่ในกระเป๋าเดินทาง
ใบหน้าเหมือนกับถูกทุบด้วยของแข็งไม่มีเชือกมัดศพตามร่างกาย
ไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนิค่ะแต่ว่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ คะอ่าแล้วเขาก็พบก้อนหินภูเขาขนาดใหญ่ในกระเป๋าด้วย เอ๊ยยังไง
เอกสารประจำตัวอะไรไม่มี ตำรวจเนี่ยนะคะโดยผู้กำกับสภ.ธาตุพนมเนี่ยบอกว่า
ก็เก็บรวบรวมหลักฐานนะคะประสานพื้นที่ต่างให้หาเบาะแสนะคะ
หลักฐานสำคัญที่ตำรวจบอกว่าจะเชื่อมโยงไปถึงผู้ตายก็คือ
แล้วก็มีหมอนพิงหลังอยู่ในกระเป๋าด้วย
เสื้อผ้าที่ผู้ตายสวมใส่เนี่ยทำให้คาดเดาได้ว่าอาจจะเป็นคนมีฐานะหรือเป็นคนชอบแต่งตัว
ตอนนี้ก็สั่งระดมทีมสืบสวนแกะรอยในพื้นที่นะคะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนต่างถิ่นหรืออาจจะเป็นคนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ตอนนี้ก็ส่งศพไปตรวจพิสูจน์บุคคลที่สถาบันนิติเวศแล้วค่ะ
กระเป๋าเดินทางอันนี้ก็สามารถบ่งบอกได้เหมือนกันนะคะ
มีข้อมูลว่ากระเป๋าใบที่เจอเนี่ยเป็นกระเป๋าที่นิยมใช้ในประเทศลาวและกัมพูชา
เพื่อใส่สิ่งของไปขายตามหมู่บ้านเพราะว่ามีขนาดใหญ่สามารถใส่ของได้มากกว่ากระเป๋าเดินทางทั่วๆไปนะคะ
อันนี้ก็เป็นเบาะแสที่ตำรวจเขาได้มาในตอนนี้นะคะกำลังแกะรอยไปค่ะ
ล่าสุดตำรวจสภ.ธาตุพนมบอกว่ามีนักธุรกิจชาวลาว นครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวประสาน
ขอเดินทางมาตรวจสอบรูปภัณฑ์สันฐานรวมถึงผลชนสูตรผู้เสียชีวิตนะคะ
เชื่อว่าเป็นญาติที่สูญหายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกำลังรอการยืนยันตัวตนอยู่ค่ะ